เหอหลานสุดๆเลยค่ะ หลังใช้ชีวิตคู่กับสามีไฮโซหลุยอาทิตย์เป็นเวลาเกือบหนึ่งปี
นักแสดงสาวเซ็กซี่กระแตสุภักษรก็เผยข่าวดีว่ากำลังมีทายาทคนแรกให้ได้ชื่นชมแล้ว
โดยงานนี้กระแตได้อุ้มท้องเด็กน้อยที่อายุคันสี่เดือนกว่าออกมาพบปะสื่อมวลชน
พร้อมเผยว่าปลาปลื้มที่จะได้ทำหน้าที่คุณแม่อย่างที่หวังไว้ซึ่งช่วงนี้ก็มีอาการแพ้ท้องอยู่บ้าง
โดยคุณสามีก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดีและแง้มว่าเบบีในคันน่าจะเป็นผู้หญิง
ส่วนชื่อนั้นยังไม่ได้ตั้งให้
และเมื่อวันคล้ายวันเกิดของเธอ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา
ก็มีให้ปีละอย่างค่ะอยู่แล้วค่ะ บอกไม่ได้
ขอบคุณค่ะ

อายุคันตอนนี้สี่เดือนกว่าแล้วค่ะแพ้มาก

แพ้แต่ไม่ทราบว่าคือหนักแค่ไหน

อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาดูแลดีมากค่ะคือ

อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็จะแบบเตรียมมาให้เป็นมื้อไป
แล้วเขาก็จะโทรมาเตือนว่าแบบทานหรือยังอะไรหรือยังตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ว่าน่าจะไปทางผู้หญิงมากกว่านะคะ

เพราะว่ายังไงก็ต้องมีทั้งหญิงทั้งชายอยู่แล้ว

เตรียมตั้งชื่อยังคะพี่กระแต ยังค่ะเดี๋ยว
รอให้มันทุกอย่างเรียบร้อย
ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวค่อย
เพราะยังไม่ชัวร์เพศเลยอะ
แหมคุณกระแตคะถือว่าเป็นผู้หญิงท้องที่เซ็กซี่ที่สุดเลยนะคะ

แต่ท้องยังแฟบอยู่เลยแล้วดูเราสองคนอะไร

พุงนำมาก่อน